ท่านผู้ชมครับมันมีเหตุการณ์ที่ไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นนะครับ
โดยเฉพาะเรื่องของตัวบุคคลที่กระทำ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น๒๑กันยายนปี๖๓
นี่ฮะนี่เป็นภาพภายในอาคารนิมิบุตรสนามกีฬาแห่งชาติ
มีนักกีฬาหญิงเป็นนักกีฬาเยาวชนนะฮะกีฬายิมนาสติก
เขาก็ไปแข่งขันกันแล้วก็ตรงเนี้ย

แต่งกายข้างล่างเนี่ยเป็นกางเกงลักษณะกางเกงทหารเรือ

พ่อแม่ผู้ปกครองของน้องที่เขาซ้อมกันอยู่เนี่ยเห็นไหมฮะ
เขาบอกผู้ชายคนนี้เนี่ยไม่ได้มีบัตรอะไรเข้ามาด้วย
แล้วก็เดินถ่ายภาพแต่
การลักษณะการส่องกล้องไปการซูมกล้องไป
ท่าทางการถ่ายเนี่ยมันไม่ใช่ถ่ายแบบทั่วไป
เหมือนกับไปซูมในจุดที่ไม่ควรถ่ายของนักกีฬาผู้หญิง
คือเอาง่ายเหมือนซูมตรงหว่างขานะคะ
ถูกต้องเขาก็เลยไล่กันนะบอกคุณต้องมาตรวจสอบ
บอกเจ้าหน้าที่ให้มานำตัวไปดูว่าถ่ายภาพอะไรไว้
ปรากฏว่าตอนหลังเนี่ยมาตรวจสอบพบว่าผู้ชายคนนี้ซึ่งเป็นทหารเรือด้วยนะครับ
ภาพในกล้องเนี่ยเป็นภาพลักษณะการซูม
ในส่วนที่เป็นส่วนลามกอนาจารย์ของนักกีฬาผู้หญิงเนี่ย

ที่ไปไล่ตรวจสอบได้
แล้วเป็นยังไงต่อเนี่ยเดี๋ยวเล่าให้ฟังเดี๋ยวดูคลิปนี้ก่อนนะครับ
ช่วยด้วย
นี่นี่ ผู้หญิงเว้ย เต็มเต็ม ฉันพูดตัวแล้ว
เห็นไหม

นี่ฮะ คือที่ร้องช่วยด้วยช่วยด้วยนี่คือคนก่อเหตุนะคะ

ใส่เข็มขัดใส่เข็มขัดทหารด้วย

ผู้ปกครองของน้องนักกีฬาเยาวชน
หญิงยิมนาสติกสิบกว่าคนเนี่ย

ต้องเอาหลักฐานมาร้องเรียนขอ
ความเป็นธรรมเรื่องคดีจากนางปวีณาหงสกุลประธานมูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีเพราะหลังจากวันนั้นนะฮะคลิปวันนั้นที่ท่านดูเมื่อสักครู่นี้
ไปตรวจสอบหลักฐานภาพถ่ายในกล้องของผู้ชายคนนี้เนี่ย
เจอภาพลักษณะลามกอนาจารย์คุกคามทางเพศ
ถ่ายเจาะจงไปที่อวัยวะหน้าอกก้นนะแถววางขา
ของน้องผู้หญิงเนี่ยแปดพันกว่าภาพ
แล้วก่อนแข่งโอ้อีกหลายที่ไม่ใช่แค่ช่วงนี้ช่วงเดียวนะ
วันแข่งก่อนแข่งอะไรอีกหลายวันนะครับ
เขาก็ไปแจ้งความกันที่ท้องที่คือสอนอปทุมวัน
ท้องที่ของอาคารนิมิบุตรสนามกีฬาแห่งชาตินะฮะ
ปรากฏว่าพนักงานสอบสวนตอนนั้นนะครับ
บอกว่าพฤติกรรมของผู้ก่อเหตุไม่เข้าข่ายกระทำผิดข้อหาอาณาจารย์
เลยแค่ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานเท่านั้น
การถ่ายเนี่ยจะดูสังเกตที่กล้อง
ซึ่งมีพฤติกรรมคล้ายกันมันก็เลย
ทำให้จำได้ว่าคนคนเดียว
กันนายทหารคนนี้ก็ได้ ยกเท้าถีบ
ผู้ปกครองผู้หญิงนะคะซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ในวัน
นั้นด้วยการล็อกตัวแล้วขอดูกล้องแล้วก็เห็นว่าภาพในนั้นอะมันสอดเจตนาจริงๆเพราะว่าไม่ได้บ่งบอกถึงการเคลื่อนไหวของยิมนาสติกคือเจาะเฉพาะส่วนนะเราก็เห็นภาพทั้งหมดประมาณ หลายพันรูปนะคะแล้วก็ย้อนกลับไปอีกว่าภาพนี้ไม่ได้ถ่ายแค่สนามนี้สนามเดียว เจอการไปถ่ายที่สนามฝึกซ้อมของทีมชาติด้วยผู้ปกครองเป็นร้อยนะคะเพราะภาพนี้มันเยอะมากคือคนทุกคนมีความรู้สึกว่า มันไม่ให้เกียรติกันถูกคุกคามมากเกินไปแล้ว
แล้วทางผู้ปกครองกับทางสมาคมยิมนาสติกเนี่ย
เขาก็แจ้งไปยังต้นสังกัดของทหารเรือคนนี้
ต้นสังกัดบอกเห็นแล้วก็ไม่เหมาะสมจริง

แต่ทหารเรือนายนี้ก็ไม่เคยออกมาแสดงความรับผิดชอบอะไรนะครับ
นำซ้ำไปแจ้งข้อหากับ กับผู้ปกครองของเด็ก
แล้วก็เจ้าหน้าที่จัดการแข่งขันที่ไปจับเขาตอนนั้นเนี่ย
ข้อหาคือทำร้ายร่างกายทำให้เสียทรัพย์และข่มขืนใจ

เนี่ยตรงเนี้ยฮะเขาก็เลยบอกว่าโอ้โหอย่างนี้ไม่ไหวแล้ว
ก็เลยต้องมาขอความเป็นธรรมจากคุณปวีนา
ค่ะทีนี้ฝากต้นสังกัดเราไปเช็คนะคะ
วันนี้นาวาโทยิงมัธุศรเลิศพาณิชย์
รองโฆษกองทัพเรือออกมาชี้แจงละเอียดเลยนะคะบอกว่า
ผู้ก่อเหตุเป็นข้าราชการกองทัพเรือจริง
ชื่อเรือตรีอาชิตะเทพเสนา
เป็นนายทหารพระธรรมนูลสังกัดโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้า

มีพฤติกรรมตามที่ถูกกล่าวหาจริง

คณะกรรมการสอบสวนพิจารณาการกระทำของเรือตรีอาชิตะ
เห็นว่าเป็นการกระทำที่ทำไปโดยขาดจิตสำนึกหรือวุฒิภาวะ
ที่บุคคลที่อยู่ในตำแหน่งหน้าที่ดังกล่าวจะพึงประพฤติปฏิบัติ

ฝ่าฝืนระเบียบกระทรวงกลาโหมว่าด้วยประมวลจริยธรรม
พศสองห้าห้าหนึ่งเป็นความผิดทางวินัยฐานประพฤติตนไม่สมควร
ก็มีคำสั่งให้ลงทันและงดบำเน็ตครึ่งปีแรกของปี สองพันห้า
ตามระเบียบกระทรวงกลาโหมว่าด้วยการพิจารณาบำเน็ตประจำปี
ข้าราชการทหารพศสองห้าสี่สี่นะคะ
โฆษกยังย้ำด้วยนะคะว่ากองทัพเรือเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ยืนยันจะให้ความเป็นธรรมตามกระบวนการทางกฎหมาย
จะไม่ปกป้องผู้กระทำผิดโดยเด็ดขาด
และจะกำชับกำลังพลในทุกระดับไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกค่ะ
กองทัพเรือท่านชี้แจงมาแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้พอเป็นข่าวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ค่ะ
พฤติกรรมของทหารเรือนายนี้เรือตรีอาชิตะนะครับ
มีคนบอกว่าเอาจำได้เคยก่อวิรกรรมเอาไว้นะครับครั้งหนึ่ง
ตอนนั้นก็เป็นข่าวดังนะครับ ถ้าท่านยังจำได้นะฮะ
นี่ฮะไปกระโดดถีบรถแจ๊สคันนี้ตอนติดไฟแดงอะ
เมื่อพฤษภาคมปีสองห้าหกสอง แล้วมีคนเนี่ยเขาถ่ายคลิปเอาไว้ทันนะครับ
นี่ฮะปึ้งเข้าไปนี่ นะครับโอ้โห
เหตุการณ์เกิดขึ้นท้องที่สอนอสารแดงเชื่อว่าท่านต้องจำได้
ใช่เพราะว่าเขาใส่ชุดเครื่องแบบมา
ครับทั้งเครื่องแบบเลยอะ เออ
แรกเนี่ยบีบแตร่ไล่เข้ามาเป็นกิโลด้วยนะครับ
ถามว่าไปทำเขาทำไมบอกไม่พอใจที่รถแจ๊สสีขาวคันนี้
เอาสติ๊กเกอร์เนี่ยไปปิดป้ายทะเบียนรถ

เลยเอาแผ่นทองเนี่ยไปติดเอาไว้นานเข้ามันลอกแผ่นทองเป็นสีขาว
เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นแบบป้ายทะเบียนไม่ชัด
ไปกระโดดถีบเขาเรือตีอาชิตะตอนนั้นบอกว่าไม่ชอบ
คนทำไม่ถูกต้องหมั่นไส้ก็เลยลงไปถีบเขา
คือตอนนั้นก็ขอโทษขอโพยเจรจายอมความกันที่โรงพักนะฮะ

ฝั่งเขาก็ไม่พอใจก็ไปทุบกระจกรถเรือตรีจนแตกเหมือนกันนะครับ
ฝั่งนั้นก็เอาเห็นว่าเป็นข้าราชการก็
ยอมความให้กันแล้วกันก็ถือว่าก็

แต่คนบอกโอ้โหพอมีเหตุยิมนาสติกตรงนี้เนี่ยไปถ่ายภาพเขาเนี่ยลามกอนาจารย์เนี่ยอ๋อคนนี้นี่เอง
ซึ่งล่าสุดนะคะนอกจากจะไปร้องที่มูลนิธิปวีนาแล้วเนี่ยนางกุสุมานอุปนายกสมาคมกีฬายิมนาสติก
ก็ไปแจ้งความอีกรอบนึงซ้ำอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะที่สนปทุมวัน
จากเห็นพฤติกรรมของเรือตรีคนนี้ที่แม้จะโดนลงโทษทางวินัยแล้ว
ยังมีการมาแจ้งความกลับผู้ปกครองนะคะครับซึ่งเรื่องนี้ค่ะพันธุ์ตำรวจตีเวียงแก้ว
สุภากรสารวัตรสอบสวนสนปทุมวันบอกว่าเดี๋ยวจะตรวจสอบรายละเอียดการก่อเหตุ
ตามที่ผู้ร้องทุกข์มาแจ้งไว้ก่อนแล้วจะพิจารณาดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายอีกครั้งค่ะ
คือตอนนั้นเนี่ยบอกว่าให้ลงบันทึกประจำวันพอ
เพราะพฤติกรรมยังไม่เข้าข่าย ตอนนี้ก็คงต้องตรวจสอบ ไม่เข้าข่าย
ผลการสอบสวนตอนนั้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ใช่ค่ะ